เดี๋ยวจะไปอีกหนึ่งจุดนะคะที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ก็ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะมีรายงานว่าฝนเริ่มตกบ้างแล้วนะคะ
และณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างติดตามจากคุณระวีการแก้ววิจิตรค่ะ
ขอบคุณคุณวัชรีดวงใสนะคะที่รายงานสดมาจากพื้นที่ของ
จังหวัดสงขลาค่ะโดยในส่วนของดิฉันเองนะคะ
ก็ยืนรายงานสดอยู่ด้านหน้าศูนย์ปฏิบัติการย่อยชุมชนลำ
ซึ่งจุดนี้นะคะได้มีการตั้งจุดสแตนบายนะคะ
เพื่อที่จะเฝ้าระวังพายุโซนร้อนปลาบึก
คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้ามาบนเกาะสมุยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ
แล้วก็บรรยากาศณตอนนี้คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นเลยค่ะ
ว่าเริ่มมีฝนตกลงมาในพื้นที่ของเกาะสมุยแล้วนะคะ
แล้วก็มีลมแรงในบางพื้นที่นะคะ
แล้วก็มีเป็นระยะระยะนะคะ
ซึ่งสัญญาณนี้นะคะสัญญาณในเรื่องของฝนที่ตกลงมา
แล้วก็ลมแรงนั้นก็ทำให้เจ้าหน้าที่หลายหลายจุดนะคะ
รวมไปถึงประชาชนที่อยู่บนเกาะสมุยนั้น
ต่างใจจดใจจอดที่จะเฝ้ารอดูสภาพอากาศกันตลอดเวลาเลยทีเดียวค่ะ
ด้านหลังของดิฉันจะพาไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะคะก็มีการเตรียมความพร้อมนะคะ
แล้วก็จัดทีมผลัดเปลี่ยนเวรยามนะคะ
เพื่อที่จะติดตามเฝ้าระวังพายุโซนร้อนปลาบึกนะคะ
คาดว่าอาจจะเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ของเกาะสมุยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ซึ่งการทำงานของศูนย์นี้นะคะก็ปฏิบัติการมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ก็มีการเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุนะคะ

ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะก็บอกว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาตลอดทั้งวันนะคะ
ก็ต้องคงเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็การรับมือกับสถานการณ์แบบนี้นะคะสถานการณ์ที่คาดเดายากเนี่ย
ก็เราก็ต้องมาสอบถามท่านสมาชิกสภานครเกาะสมุยนะคะ
ว่าการรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ค่ะท่านเราควรที่จะรับมือแบบไหนคะ
ก็โดยโดยส่วนทางศูนย์ละมัยเนี่ย
ได้จัดตั้งศูนย์มาตั้งแต่เมื่อวาน
ก็โดยการนำของผู้นำชุมชนของส่วนราชการของมูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยสมาคมสมุยของมูลนิธิสุกุศลสงเคราะห์
แล้วก็ภาคเอกชนในในพื้นที่ละมัยรวมตัวกันมาเพื่อจะเป็นการเฝ้าระวัง
เพิ่มแบ่งเบาภาระทางราชการ เนื่องจากของเราชุมชนของเราเป็นชุมชนเมือง
ที่มีมีการอาศัยอยู่หนาแน่นแล้วก็มีนักท่องเที่ยวอยู่อยู่เยอะริมชายหาดมีพื้นที่อยู่ริมติดชายหาด
เราเราก็เลยจำเป็นต้องจัดชุดเข้ามาเฝ้าระวังตัวนี้ครับผม จากสภาพอากาศที่เราเฝ้าติดตามกันตลอดตอนนี้คือ
ดูแล้วมีท่าทีหรือว่าแนวโน้มที่จะได้รับผลกระทบจากพายุไหมคะ
ก็จากการประเมินสถานการณ์เบื้องต้นตอนบ่ายเนี่ย
เรามีแนวโน้มว่าเกาะสมุยน่าจะดีขึ้น
แนวแนวการขึ้นของพายุน่าจะไปขึ้นจากแถวอำเภอ ปากพนัง
ทำให้เกาะสมุยน่าจะน่าจะเบาลงนะครับผม
แต่ก็เราก็ไม่ได้ไว้วางใจเราก็ยังเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะท่านขอบคุณค่ะ
นั่นก็คือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
ส่วนตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะคะทีมข่าวก็ได้มีการติดตามนะคะ
แล้วก็ไปสำรวจในพื้นที่หาดต่างบนเกาะสมุยนะคะ
ซึ่งพื้นที่ของเกาะสมุยนะคะที่เราไปสำรวจมานะคะ
ก็มีในพื้นที่ของ หาดละมัยอำเภอสมุยนะคะจังหวัดสุราธานีเช่นกัน
สภาพอากาศตลอดทั้งวันนี้นะคะตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำ
ก็พบว่ายังไม่มีฝนตกลงมานะคะที่เราได้ไปสำรวจ
รวมถึงมีฝนตกบางช่วงเท่านั้นนะคะแล้วก็มีคลื่นลมแรงค่ะ
ทำให้ภาวะของสภาพอากาศนั้นก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวนะคะ
ก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวยังทยอยเดินทางกันไปตากแดดพักอากาศนะคะ
แล้วก็มีการพักผ่อนกันตลอดเลยทีเดียวนะคะส่วนในพื้นที่ของ หาดเฉวงนะคะ
ก็พบว่าไม่มีฝนตกเช่นกันนะคะมีเพียงท้องฟ้ามืดคลึ้มลมแรงนะคะ
ทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวก็ยังเดินทางไปท่องเที่ยวเช่นกันค่ะ
ส่วนการเดินทางเรื่องของเรือเฟอรี่โดยสารนะคะซึ่งเป็นเรือใหญ่นั้น
ก็ได้ประกาศออกมาเป็นทางการแล้วนะคะว่ามีการงดเดินเรือ
แล้วก็หยุดจำหน่ายตัวล่วงหน้าตั้งแต่บ่ายโมงของวันนี้ที่ผ่านมานะคะ
ทำให้ไม่มีเรือโดยสารที่จะกลับเข้าฝั่งในพื้นที่ของอำเภอดอนศักดิ์
กว่าสภาพอากาศและคลื่นลมในทะเลจะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
แล้วก็ล่าสุดนะคะมีรายงานจากทางสายการบินนะคะ
ที่จะเดินทางลงมาในพื้นที่ของท่ากาศยานเกาะสมุยนะคะ
ทางสายการบินก็มีรายงานออกมานะคะว่าจะหยุดทำการในวันพรุ่งนี้นะคะ
โดยพรุ่งนี้เนี่ยก็จะไม่มีเที่ยวบินนะคะที่จะเดินทางมายังเกาะสมุยค่ะ
เพื่อที่จะติดตามแล้วก็เฝ้าระวังในเรื่องของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะรวมไปถึงสภาพอากาศที่ทีมข่าวยังเกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง
เพื่อที่จะรายงานกลับไปยังสถานีค่ะระวิการแก้วิจิตรายงานจากเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ